ส่วนช่วงแรกก่อนที่เราจะไปตลอดกิน
ตรวจสอบสถานที่ที่จะจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์
วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้สามจังหวัดที่จะนำเสนอก็ได้แก่

และเพชรบูรณ์อีก สิบเอ็ด จุดค่ะ

งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้ง เก้า จุด

ลานทรงพลค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส

ลานประดิษฐานพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า
ลานหน้าที่ว่าการอำเภอนครไทย

โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดเพชรบุรีมีจำนวน แปด จุด
ได้แก่ วัดคงคารามวรวิหาร

โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดเพชรบูรณ์มีจำนวน สิบเอ็ด จุด
วัดมหาธาตุพระอารามหลวง อำเภอเมือง
วัดอรัญญาวาส อำเภอวังโป่ง
วัดพระพุทธบาทชนแดน อำเภอชนแดน
วัดหนองไผ่พิทยาราม อำเภอหนองไผ่
วัดบรรพตาราม อำเภอบึงสามพัน
วัดป่าเรไรทอง อำเภอวิเชียรบุรี
วัดสว่างสามัคคี อำเภอศรีเทพ
วัดศรีบุญเรือง อำเภอหล่มสัก
วัดสะเกดอำเภอหล่มเก่า
วัดโคกมน อำเภอน้ำหนาว
และวัดบ้านนายาวอำเภอเขาค้อ
โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
โดยรับทราบโดยรับทราบ